ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่ามีอะไรดี

ผู้ใช้บริการปั๊มน้ำมันเขาฮือหา
เขาไปเจอผีเสื้อยักษ์ผี
เขาบอกว่ามันเป็นผีเสื้อที่หาดูได้ยากมาก
มันมีสีเหลืองทองลวดลายสวยงามด้วย

เฮ้ยดูดิ ตัวนี้เหรอจริง
ตัวมันก็ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย
ใช่เนี่ยบริเวณปั๊มน้ำมันที่อยู่ที่ตำบล
ท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
ผู้มาใช้บริการเขามาดูผีเสื้อยักษ์เนี่ย
มันรูปร่างลักษณะตัวค่อนข้างใหญ่เนอะ
ลำตัวเนี่ยสีเหลืองทองมีลายเส้นดำคาดยาวหลายเส้น
ส่วนปีกเนี่ยมีลายหน้าตาเหมือนคน
ถ้าถามนะไอ้ตรงกลางน่ะคือลูกตาแล้วแหละ
เหมือนคนเหมือนตาคน ไอ้ขีดข้างล่างก็เหมือนเป็นปาก
เหมือนหน้าคนแต่พอมุมนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ถูกเออใช่แล้วมันตัวใหญ่คุณดูมันใหญ่มากเลยนะใหญ่แบบ
ยาวกว่ามือฝ่ามือ นะก็ต้องบอกว่าสร้างความแปลกใจให้กับคนที่มาเห็นมากนะคะ ประมาณนั้น
คุณพัดประกิจถาใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยแวะมาทานกาแฟที่ปั๊มน้ำมัน
หลังจากนั้นเดินมาที่รถแล้วสังเกตเห็นผีเสื้อตัวนี้
เกาะอยู่ที่ต้นดอกไม้ที่รูปร่างหน้าตาของมันค่อนข้างจะแปลกอะคุณดูดิเห็นไหม
เขาก็เลยจับมาดูแล้วก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายนี่คุณดู
มามาถ่ายเก็บไว้ซึ่งคนโบราณเขาบอกว่าผีเสื้อชนิดนี้คือผีเสื้อผี
ผีเสื้อผี เสื้อผี ใช่ เขาเชื่อกันว่านี่คือผีเสื้อผีมักจะบินเข้าบ้านที่มีคนตาย
และจะพบเห็นในช่วงเวลากลางคืนอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะแต่ว่าทำไมเราเห็นตอนกลางวัน
เฮ้ยท่านดิปกติมันต้องเป็นกลางคืนดิ ถูกไหมแล้วเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วย
แต่นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสำหรับผีเสื้อยักษ์เนี่ยนะคะในยุคสมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเวลามีคนเสียชีวิตเนี่ย
จะมีผีเสื้อยักษ์หรือว่าผีเสื้อผีแบบนี้บินเข้ามาที่บ้านที่มีคนเสียชีวิต
เขาก็มีความเชื่อที่เล่าขานกันว่าเป็นผีเสื้อที่มีวิญญาณนะ แล้วบางคนเขาเชื่อว่า เป็นผีเสื้อผีของบรรพบุรุษ ที่บินมาแล้วมาหาลูกหลาน เฮ้ย ว่า
คุณจะเล่าเบาทำไมคุณผู้ชมต้องมาคอยไล่เปิดเสียงอีกเนี่ย
เล่าเสียงดังไม่น่ากลัว เวลาเล่าเรื่องผีอะ
นั่นคือความเชื่อว่าไอ้ผีเสื้อตัวนี้มันจะบินไปยังบ้านที่มีคนตาย
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นผีเสื้อผีบรรพบุรุษหรือเปล่า
และบางคนอีกบางความเชื่อเขาก็เชื่อว่าเป็นผีเสื้อมงคล
ที่จะนำโชคนำลาบมาสู่คนที่พบเห็น

แล้วเท่าที่ดูมันน่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนใช่ไหม

มันเมื่อก่อนมันเป็นผีเสื้อลาตรี

เหมือนพี่เสื้อลาตี

พยาวนี่เขามีอะไรสวยงาม

คุณสนุกคุณสนุกซ่าในเฟซบุ๊ค

คือเขาเป็นช่างภาพในสตูดิโอที่เขาชอบไปที่พยาว

นี่จริงป่ะนุ๊กกี้พยักหน้าหน่อย กล้องสองกล้องสอง จริงจริง จริงป่ะเอาส่ายหัว อันนี้คือจริงเห็นไหมบอกว่ามีอะไรสวยๆจริง จริงไหม ไม่จริงเขาบอกเขาส่ายหัว อะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไร